ท่านผู้ชมครับมีกล้องวงจรปิดที่หน้าบ้านหลังหนึ่งที่บ้านวังจ้อมตำบลเชียงดาวอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่
เมื่อคืนที่ผ่านมาเจ้าของบ้านบอกว่าเห็นคนเมาเนี่ยเดินโซเซอยู่แถวหน้าบ้าน
แล้วก็เหมือนกับล้มจะนอนอะไรอยู่หน้าบ้านโทรแจ้งตำรวจให้มาช่วยหน่อย
กู้ภัยมาถึงก่อนไม่รู้ว่าเขาช่วยอะไรกันยังไงฮะสุดท้ายเนี่ยคนเมาคนนี้ถูกเตะแบบล้มกรามหักเลยฮะ

ตรงนี้ฮะ ก็เสียงอย่างที่ท่านได้ยินเนี่ยคือเจ้าของบ้านเขาบอกเห็นเดินโซเซโซเซอยู่ก็กลัวว่าโอ้โหเดี๋ยวมันล้มมันนอนหรือว่ามาคลุ้มมาคลั่งอะไรอยู่แถวบ้านจะยุ่ง ค่ะ
กู้ภัยเขาก็พยายามจะพาผู้ชายคนนี้ไป แล้วยังไงก็ไม่รู้ ดึงกันไปยื้อกันมาฉุดกันไป ชายเมาคนนี้ก็เหมือนกับ มีสบถมีด่าอะไรไปด้วยอะ ค่ะ ค่ะ
โอ้โหนี่ฮะ สลบกรามหักไปเลยนะครับ คือคนเมาคนนี้ชื่ออภินัน
อายุยี่สิบปีนะครับท่านผู้ชมครับตกลงล่าสุดเนี่ยเขาไปแจ้งความนะฮะ
ไปแจ้งความเมื่อช่วงบ่ายวันนี้นะครับบอกว่าถูกกู้ภัยเป็นมูลนิธิกู้ภัยเชียงดาว
เต็มเลยเขาบอกนะครับภูมิกับการสพเชียงดาวบอกว่าหลังเกิดเหตุสิบห้านาทีเนี่ย
เจ้าของบ้านแจ้งไปตำรวจก็มาถึงนะฮะแต่เจ้าของบ้านบอกอ๋อกู้ภัยเชียงดาว
เขาเอาตัวไปแล้วนะแต่ทีแรกอะเมาแต่ตอนนี้คงจะเจ็บ
เอาพาไปโรงพยาบาลทีนี้พออภินันเขาได้รับการรักษา
จากโรงพยาบาลก็ออกจากโรงพยาบาล ตำรวจก็ พาไปส่งที่บ้าน
หลังจากเขามาแจ้งความก็มีอาการบาดเจ็บกรามหัก

ก็ได้ชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
บอกว่าคลิปหรือว่ารูปภาพที่เสนอกันทางสื่อ
อยากขอความเป็นธรรมจากสังคมด้วยเพราะผู้ก่อเหตุเนี่ย
ทำร้ายเจ้าหน้าที่กู้ภัยก่อน มีการต่อว่าด่าทอ
เหตุการณ์มันก็เลยเนี่ยดำเนินมาถึงจุดในคลิป
แต่ก็ยอมรับว่าก็ใช้ความรุนแรงควบคุมอารมณ์ไม่อยู่
ก็ขอโทษสังคมด้วยอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ